เขาบอกว่าเวลาเราใช้รถใช้ถนนเนี่ยเคยได้ยินไหมรีบเกินไปนักมักจะไม่ถึงที่หมาย
ถ้าเกิดว่าสัญญาณไฟเนี่ยมันแดงมันเหลืองมันใกล้จะแดงก็ต้องชะลอแล้วก็เบรกหน่อยนะคะ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
รถจักรยานยนต์นะคะขี่ผ่าไฟแดงมาเลยขี่ผ่าไฟแดงมาอันเนี้ยคุณผู้ชมเห็นไหม
ถูกรถกระบะฝั่งไฟเขียวเนี่ยนะคะพุ่งชนอย่างจังร่างเขากระเด็นเลยค่ะ
เด็นมาติดรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างแบบนี้คุณผู้ชมดูนะ
เนี่ยค่ะถึงแม้ว่าผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์นั้นนะจะไม่ได้รับบาดเจ็บมากเพราะว่ามีสติลุกขึ้นมาได้นะคะ
แต่ต้องบอกว่ามีอาการตกใจอยู่ไม่น้อยเลยกลิ้งไปกับพื้นหลายตลบเลยนะคะ
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานดีนะคุณไม่ไปกระแทกที่เสาไฟฟ้าหรือว่าไม่โดนรถกระบะเหยียบไปนะคะ
ต้องบอกว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปบรรดาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นคล้ายๆกันหลายต่อหลายคนบอกว่า
ถ้าหากว่าผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเสียเวลารอสัญญาณไฟเพียงแค่ไม่กี่นาทีหรือบางครั้งนะไม่กี่วินาทีเท่านั้นมันคงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณดูนะ
ผ่าไฟแดงมารถกระบะไม่เห็นพุ่งชนอย่างแรงเลย
มันคือเสี้ยววินาทีของการตัดสินใจ
แล้วจะรอดหรือไม่รอดมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตมันอยู่แค่จังหวะนี้เองนะ
รอนิดนึงถ้าสัญญาณไฟเหลืองและชะลอรถแล้วก็แดงก็คือจอดนะไม่ต้องรีบมากขนาดนั้นนะคะ